สุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ยังคงพบฝนตกหนัก
จนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือที่จะเริ่มเย็นแล้วค่ะ
อากาศเย็นแต่ก็ยังคงมีฝนอยู่นะคะ
ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่

คุณผู้ชมอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ
แต่ก็ยังไม่มากค่ะเพราะยังมีฝนมาประทะนะคะ

ที่ภาคกลางมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิสบายไม่ร้อนมากค่ะ

ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งสองฝั่ง
ฝนเยอะค่ะร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะฝนจะเน้นตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ
คุณผู้ชมคะประเทศออสเตรเลีย
ต้องเผชิญกับปัญหาปากการังฟอกขาว
ซึ่งถือเป็นแนวปาการังที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ

จากปากการังที่ก่อนหน้านี้มีสีสันสวยนะคะ

ปากการังฟอกขาวเกิดจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ
ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเอง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ